รายวันเพราะถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆพายุที่เขาจะเข้าเข้าสู่ประเทศไทยเขาจะ
นำพาฝนกลุ่มฝนขนาดใหญ่มาด้วยเพราะฉะนั้นต้องติดตามทิศทางของเขานะคะและติดตามการ
ประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาทุกวันด้วย
วันนี้ฝนตกที่ไหนบ้างดูจากภาพถ่ายดาวเทียมก่อนเลยนะคะ
โอ้โหภาพถ่ายดาวเทียมค่ะจะเห็นว่าเอ๊ะมันแปลกเหมือนกันนะ
ทางตอนบนของประเทศค่ะไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
หรือว่าภาคอีสานรวมถึงภาคเหนือแทบจะไม่มีกลุ่มฝนเลย
เพราะอะไรอธิบายแบบนี้นะคะ
จะเห็นว่าพายุโนรูที่อยู่ตรงนู้นนะคะ
ว้ายเขาดึงค่ะเขาดึงเอากลุ่มฝนที่อยู่รอบตัวเขาไปหล่อเลี้ยงตัวเขาเอง
ทำให้ช่วงนี้ณวันนี้นะช่วงเช้านี้
อาจจะยังไม่มีฝนที่ชัดเจนในพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยค่ะ
แต่ภาคใต้เห็นไหมคะภาคใต้เช้าวันนี้เกิดฝนตกหนักแล้ว
ภาคใต้ตอนกลางค่ะชุมพรสุราธานีระนองและนครศรีธรรมราช
เห็นไหมคะตรงนี้ตรงนี้เนี่ยสีส้มตรงนี้ฝนตกหนักตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
แต่ย้ำเตือนแบบนี้นะคะฝนที่ตกในประเทศไทยช่วงนี้
เอาช่วงนี้นะคะวันนี้เนี่ยเกิดจากปัจจัยเดิม
ก็คือร่องฝนที่ยังคงพาดผ่านทางตอนบนของประเทศไทยค่ะ
วกกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เขายังทำงานอย่างต่อเนื่อง
ยังไม่ใช่อิทธิพลจากเจ้าไต้ฝุ่นโนรูแต่อย่างใด
ทีนี้มาดูช่วงเวลาที่เกิดฝนกันหน่อยค่ะ
เช้านี้เกิดฝนที่ภาคใต้ส่วนภาคอื่น
ช่วงเช้าอาจจะยังไม่เห็นกลุ่มฝนที่มันชัดเจน
แต่อากาศมันก็จะอึมครึมอึมครึม
แต่ไปตกจริงค่ะช่วงประมาณบ่ายสามมาเต็มค่ะทีนี้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะคะ
ภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกเนี่ยฝนชัดเจนมาก
ภาคใต้ก็ยังคงตกหนักต่อเนื่อง
ตกตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงกลางคืนเลย
ทีนี้เรื่องของเจ้าพายุโนรูก็ทำให้เกิดคลื่นสูงเช่นเดียวกัน
พายุโนรูดูพายุโนรูก่อนแล้วกันนะคะแล้วก็ดูเรื่องของการเดินทางของเขา
ย้ำนะวันนี้ยังคงอยู่ในทะเลจีนใต้ตอนกลางนะคะ
และจะยกพลขึ้นบกที่เมืองดานังประเทศเวียดนาม
ช่วงเช้าของวันพฤหัสสบดี
เข้าช่วงเช้าของวันพุธ
หลังจากนั้นเขาจะเดินทางเป็นเส้นตรงค่ะ

อิทธิพลต่อเวียดนามลาวกัมพูชาและประเทศไทย

อุบลราชธานีอำนาจเจริญศรีสะเกดและสุริน
อกจากนี้มีการประกาศเตือนเพิ่มเติมด้วย
จังหวัดที่อยู่ริมฝั่งโขงที่ติดอำนาจเจริญ
ก็คือมุกดาหารและนครพนม
หลังจากนั้นจะอยู่ในประเทศไทยนะคะ
หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงต่อไป

โดยเฉพาะแหล่งน้ำต่างเนี่ย ความจุเป็นยังไงกันบ้าง
ตอนนี้ต้องเตรียมรับมือกันหน่อย

อ่างเก็บน้ำแม่มอกในอำเภอเถินจังหวัดลำปาง

ปริ่มจนต้องเปิดสปิลเวย์ให้น้ำออกแล้วเนี่ยค่ะ
พอเปิดสปิลเวย์น้ำออกมาไปไหนทีนี้
ลงทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยค่ะ
นาข้าวกำลังออกรวงเลยใกล้จะเก็บเกี่ยวได้แล้ว
ตอนนี้บอกไม่ไหวชาวบ้านบอกไม่ไหว
แต่ที่นี้เขาไม่เลือกวิธีการเกี่ยวก่อนเวลานะคะ
เขาเลือกวิธีการเอากระสอบมากั้นน้ำ
ไม่ให้เข้าท่วมหนาข้าวค่ะ

ตอนนี้ชาวบ้านหลายหมู่บ้านติดเกาะ

ลักษณะต้องมาอยู่ในเต็นต์ที่พักอาศัยชั่วคราว
เพราะว่าที่บ้านตอนนี้ถูกน้ำท่วมเต็มไปหมดแล้ว
ชาวบ้านบอกว่าเอาออกมาอยู่ในเต็นต์ก็หาปลาสักหน่อยแล้วกันนะคะ
เป็นโอกาสได้ปลาเล็กปลาน้อย
เอาไปแกงค่ะเอาไปแกงกินประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้
แต่ถ้าเหลือก็เอาไปขายต่อค่ะสร้างรายได้เพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายไปด้วยนะคะ